ที่บุรีรำคุณผู้ชมมาเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณครูเขาก็จะพานักเรียนไปแข่งบาส

พี่เบิร์ตรู้ตัวไหมเวลาขับแล้วลมยางอ่อน
คือถ้ารถสมัยนี้มันช่วยเรา

มันขึ้นมาบอกว่า ลมยางข้างซ้ายคุณอ่อนแต่รถเก่ารุ่นเก่าๆหน่อยนี่ เตือนเลย
คุณต้องหมั่นตรวจเช็คนะ ใช่ แล้วคันนี้คุณครูเขาสัมผัสได้ด้วยตัวเอง
คุณผู้ชมเหมือนขับไปแล้วยางก็บดบดไปเรื่อยนิดนึงรู้สึกลมยางอ่อนอ่า
สักพักเสียหลัก ตกร่องน้ำข้างทางแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
โมงเย็นเมื่อวานนี้คือตอนที่ตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
คนเจ็บเพียบตรงนี้คือถนนสายนางรองละหารทรายครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ร่องน้ำนี่ลึกสัก สามสี่ เมตร น้ำขังนิดหน่อยไม่เยอะ ฮะ
กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลคนเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
มันเป็นกระบะสี่ประตู เด็กไปกันรวมๆกับครูเนี่ยสิบชีวิตคุณผู้ชมคิดว่าเขานั่งไหนกันล่ะ
คุณครูชื่อครูสาวนีสิงห์คำอายุ สามสิบสี่ ปี เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็ขับมาจากโรงเรียนที่อำเภอละหารทราย
ก็พาเด็กมหกอะอายุสักสิบเจ็ด สิบแปดเป็นนักนักบาสของโรงเรียนด้วยนะ เก้าคนไปแข่งกีฬาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ตั้งแต่ตอนเช้าเลย ครับ
ขากลับมาประสบอุบัติเหตุครับ มีน้องคนหนึ่งอะสาหัสด้วยคุณผู้ชมอันนี้น่าห่วง
หนึ่งในน้องมหกที่ไปด้วยเนี่ยชื่อน้องเอแล้วกันนะนามสมมุติเล่าให้ฟังว่า
ก็พวกผมออกจากโรงเรียนตั้งแต่หกโมงครึ่งกับพี่ได้ยินคุณครูเขาพูดว่าลมรถอ่อน
แต่ก็เห็นครูเขาขับไปต่อนะก็ต้องการไปให้ทันเวลาแข่งกับพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
แต่ขากลับน้องเอซึ่งอยู่ท้ายรถรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนรถมันปัดว่ะ
รถมันถลายถลายไปมาสักพักหลุดโค้งคุณผู้ชมพุ่งตกถนนเลย
ตกใจแม่ห้ามตั้งแต่ตอนเช้าแล้วไม่ให้ไปเพราะว่ากระบะมันอัดกันไปหลายคนมันเต็มคันรถ ห่วงสิด้วยความเป็นแม่แต่ลูกก็ฝืนลูกอยากแข่งบาสคุณแม่นิ่มนวลก็เลยอยากเรียกร้องให้โรงเรียนเนี่ยเอาใจใส่แล้วก็ใส่ใจในเรื่องการการรับส่งนักเรียนหน่อย อยากให้โอ๋อ แม่ก็ห่วงแหละ อืม รงเรียนเนี่ยถ้าจะพานักกีฬาไปแข่งกีฬาต่างจังหวัดต่างพื้นที่เอารถที่มันมีขนาดใหญ่และมีความปลอดภัยมากกว่านี้ครับคุณผู้ชมฮะหวังว่าน้องคนหนึ่งที่เขา